ยังอยู่ที่เรื่องของการทำบุญค่ะไปดูกันต่อกับหนุ่มคนนี้นะคะ
พระเอกสายบุญตัวจริงคุณเข้มหัสวีค่ะ
ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำบุญเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นการร่วมด้วยช่วยกันกับพี่บินเนี่ยนะคะ
ช่วยกู้ภัยต่างนานาค่ะ

แล้วก็ต้องบอกว่าหนุ่มเข้มเนี่ยยังตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
บำรุงวัดวาอารามค่ะแล้วด้วยความที่

ก็อย่างช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะก็จะกลับบ้านที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ไปทำบุญสร้างโบสถ์ใหม่ที่วัดบ้านหนองคังคาค่ะ

นะคะเชื่อว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยสร้างวัดจะช่วยเสริมบุญ
ให้เรามีกินมีใช้ไม่อดตายแบบนั้นเลยค่ะ
ส่วนผลงานละครปีหน้านะคะลมพัดผ่านดาวโปรเจกต์ใหญ่

ตอนนี้ถ่ายทำไปได้มากกว่าครึ่งแล้วค่ะ
เราก็ถามเนาะว่ามันจะมีฉากดงฉากเด็ดอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ
บอกว่าเอาจริงพี่เรื่องนี้อยากให้ถามพี่ติ๊กดีกว่า
เพราะว่าพี่ติ๊กเป็นคนกลุ่มความลับทั้งหมดเลย

ทำบุญครับเป็นการฉลองโบสถ์
เดี๋ยวจะไปฉลองโบสถ์ให้กับหลวงลุงเขาติดต่อมาอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ตั้งใจตั้งแต่ที่เคยเล่าให้พี่ฟัง
ยังครับอันนั้นเป็นสาราอันนี้เป็นของหลวงลุงอีกอำเภอหนึ่ง
ตรงไหนที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือตรงไหนได้เราก็เข้าไป

หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ

อยากจะให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ที่พี่ติ๊กเนี่ยเขาปิดไว้
เยอะมากไม่อยากให้เราได้พูดเยอะ
เขาจะกุมความลับไว้คนเดียว
เราต้องบอกว่าเวอร์ชั่นใหม่ของเข้มหัสวี

แล้วประกบกับพี่อ้ำนะโอ้โหสุดยอดจริง

วาดรูปศิลปงศิลปะแบบนั้น

เป็นไงเห็นความล่ำเห็นซิกแพคมาแล้ว

เขาสร้างบุญให้กับผู้เท่าผู้แก่อย่างเรา